ว่ากันด้วยเรื่องของภัยใกล้ตัวนะครับ

หลอกแล้วมาแบบมุกเยอะจริงนะฮะ

ขบวนการอ้างตัวถึงเป็นตำรวจ

ดังนั้นต้องปราบปรามให้สิ้นซากนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

นับวันมันยิ่งหนักจริงครับ
ภัยใกล้ตัวอย่างที่คุณบุ๊กบอก
ภัยที่มากับโลกไซเบอร์เทคโนโลยี

เรียกกันว่าแทบจะเป็นเป็นข่าว

ล่าสุดเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์
วงการหมอเจอกันเป็นแถวเลยครับ
พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เว้น
แก๊งที่มีพฤติกรรม วางแผนหลอกลวงเหล่านี้
ทางตำรวจเขาก็พยายามดำเนินการปราบปรามกันอย่างเต็มที่
ล่าสุดคราวที่แล้วที่ผมสัมภาษณ์พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถ
ท่านบอกว่าตามไปจับได้ถึงกัมพูชา
แล้วยังมีหมายจับที่กำลังตามจับอยู่อีก
ฉะนั้นวันนี้จะติดตามความคืบหน้า
จากพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาธอีกทีหนึ่งในฐานะที่
ท่านเป็นหัวหน้าชุดเทคนิคและสืบสวน
ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ขอถาม ย้อนกลับไปแก๊งที่ไปจับได้ที่กัมพูชา
ตอนนี้ความคืบหน้าในการดำเนินคดีไปถึงไหนครับ
ครับก็สำหรับ ชุดเดิมนะครับที่เราจับได้ที่เราจับกลับมาแล้วเราขยายผลไปแล้วเนี่ยได้มาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหมายเนี่ย ตอนนี้ครับ
เหลือผู้ต้องหาอีกน่าจะสองคนที่ที่เรายังจับไม่ได้นะครับ
แต่เราเรากำลังติดตามอยู่คิดว่าคิดว่าไม่ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการจับครับก็คงจะได้มาในเร็วนี้
ครับ แต่ว่าในการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราเน้นไปในเรื่องของการสืบสวนปราบปราม ในการขยายผลนะครับ ครับ
ในการขยายผลในส่วนในส่วนที่เราทำณปัจจุบันเนี่ยเราเราเราเน้นไปเรื่องของ คอลเซ็นเตอร์ต่างๆที่ยังเหลืออยู่ในต่างประเทศครับ
ครับ แล้ว การที่จะขยายผลปราบปรามต่อแนวโน้มเป็นยังไงครับตามไหวไหมฮะ คือคืออย่างนี้ครับคือเราตามตามเนี่ยเราตามตามไหวแน่นอนครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คือเรื่องของการประสานงานในระหว่างประเทศด้วยณ ตอนนี้เนี่ยในส่วนของตำรวจในในประเทศไทยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้นโยบายมานะครับครับ
เราไป ติดตามในในในเรื่องของต่างประเทศโดยที่มีทางท่านกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยร่วมอยู่ด้วย
ก็น่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไปรษณีย์และการสื่อสารนะครับของของกัมพูชา
เราเนี่ยก็จะจะคุยกันในเรื่องของการทำงานร่วมกันในเรื่องของการที่จะไปติดตาม กลุ่มแก๊งต่าง
ที่ไปใช้พื้นที่ของประเทศกัมพูชาเนี่ยในการหากินที่นู่นครับ
ครับอย่างล่าสุดที่หลอกลวงคนในวงการบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้ก็มาจากต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ ก็อย่างนี้ครับคือถ้าในทางสืบสวนเนี่ยเราเรามั่นใจว่ากลุ่มแก๊งต่างที่ไปทำในต่างประเทศเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเราเราน่าจะมีข้อมูลพอสมควรนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะตามไปติดตามจนเจอตัวเขาได้แน่นอนครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับใครกระทำความผิดอย่าคิดนะครับว่าเราไม่รู้แต่บางทีเนี่ยก็คงจะต้องใช้การประสานงานแล้วก็การติดตามขยายผลระหว่างในการประสานงานเพื่อปฏิบัติงานร่วมกันอีกครั้ง
คิดว่าน่าจะทำให้สิ่งพวกนี้ลดลงไปได้ไม่มากก็น้อยครับ
ครับขนาดคนที่เรียกว่าหัวดีคนที่เรียนหมอมาเนี่ย ยังยังตกหลุมเลยครับเพราะว่า มันทำเหมือนมากคล้ายๆกับว่า คุณไปเกี่ยวข้อง ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้เนี่ย ไปเกี่ยวคุณมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับเขาด้วย
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ให้บอกเบอร์บัญชีและให้โอนเงินไปให้อะไรทำนองเนี้ยมัน
มัน เราไม่สามารถอย่างสมมุติว่าเบอร์โทรศัพท์ที่มันโทรมาเนี่ยมันโชว์
เบอร์นี้เราไม่สามารถที่จะไปแคะไปแกะออกมา ไม่ได้เหรอครับว่าใครเป็นขอเป็นผู้ขอเปิดเบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้
เป็นเบอร์ของ บริษัทขนส่งหรือจะเป็นเบอร์ของตำรวจอะไรอย่างนี้เขาจะสามารถที่จะหลอกเบอร์ตรงนั้นที่โชว์ขึ้นมาได้
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือของตัวกลุ่มแก๊งให้มีความน่าเชื่อถือ
สิ่ง ที่เราติดตามเนี่ยเราไม่ได้ติดตามจากการเช็คเบอร์แบบนั้นเราไปตามด้วยด้วยวิธีอื่นซึ่งมันก็ต้องใช้กรรมวิธีพอสมควรนะครับในการ ตามได้ อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเรามีนโยบาย ที่จะ ให้ข้อมูล ในการประชาสัมพันธ์มากกว่า
เพราะเนื่องจากว่าการหลอกเนี่ยมันไม่ได้มีจำนวนน้อยๆในประเทศไทยนะครับต่อให้ช่วงนี้เนี่ยอาจจะน้อยลงถ้าถ้าถามว่าช่วงนี้มีการหลอก น้อยลงไหมผมเชื่อว่าน้อยลงเพราะยอดการแจ้งสถิติที่แจ้งเข้ามาเนี่ยมันน้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่ครับ ฮะฮะ
แต่สิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนเนี่ยผ่านทางไทยรัฐทีวีก็ดีผ่านทางสื่อช่องอื่นก็ดีหรือผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ดีเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการสื่อสารให้ประชาชนเนี่ยเห็นว่าวิธีการหลอกลวงเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับการ ทำให้สร้างความน่าเชื่อถืออย่างไรการทำให้กลัวเป็นอย่าง อืม
ไรนะครับ สิ่งพวกนี้เราต้องการจะสื่อสารไปในส่วนของตำรวจเราใช้ คำว่าว่า เราเราจะใช้เราจะเรียกเป็นเป็นภาษาง่ายๆว่าให้ความรู้ทางการทางโลกโซเชียลนะครับ อืม จะได้รู้เท่าทัน
ได้รู้เท่าทัน ใช่ครับเราก็เห็นอยู่ว่าในการสื่อสารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ส่งออกไปเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะพอสมควร จะได้รู้เท่าทัน
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการเผยแพร่สิ่งพวกนี้ออกไปทุกวัน

เวลามันหลอกสำเร็จเหยื่อเชื่อ

เราได้รับความร่วมมือจากธนาคารในการที่จะไปดูไหมว่า
บัญชีนี้เปิดในนามชื่อใคร ใครเป็นคนมาเปิด
แน่นอนครับแน่นอนครับผู้ที่โดนโดนหมายจับทั้งเกือบเกือบทั้งหมดนะครับใน
ในกรณีที่เอาบัญชีม้าไปให้ใช้เนี่ยเราโดนโดนหมายจับทั้งหมด
แล้วความร่วมมือของสมาคมธนาคารไทย
ธนาคารเนี่ยก็ส่งข้อมูลมาให้เราในการขยายผล
ในการที่จะไปติดตามหาผู้กระทำความผิดได้นะครับ

สิ่งที่อยากจะให้ประชาชนเข้าใจไว้เลยก็คือ

หรือในส่วนของตำรวจไม่ว่าจะเป็นหน่วยตำรวจก็ดี
จะไม่ให้โอนเงินเข้าบัญชีโดยที่เป็นชื่อบุคคลหรือชื่อชื่อหน่วยงานก็ไม่มี
เราไม่ ทำอย่างนั้นวิธีการของการทำงานของของระบบราชการเนี่ย ครับ
หนึ่งเราจะออกหมายเรียกไปเพื่อให้ท่านมาพบเพื่อให้มามาแสดงตัวว่าสิ่งที่ท่านกำลัง ทำธุรกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร
แล้วก็ เม็ดเงินที่เข้าไปมันเป็นอย่างไรถ้าถ้ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงท่านจะได้รับหมาย เรียกจากจากพนักงานสอบสวนครับ อืม ครับ
หรือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับท่านจะไม่ได้บอก ไม่มีใครมาโทรคุยกับท่านแล้วก็บอกว่า ให้โอนเงินเข้าบัญชีนี้นะเอาบัญชี เอาเงินมาตรวจสอบผมถามดูว่าจะตรวจยังไงครับ อืมฮะ
เม็ดเงินโอนเข้าไปมันไม่สามารถตรวจได้อยู่แล้วมันไม่มันไม่ ได้มีร่องรอยอยู่ในอยู่ในเงินในในในโลกในในในในการออนไลน์อยู่แล้วครับ ฮะ ครับ
อีกรูป แบบหนึ่งก็คือ รูปแบบหนึ่งก็คือว่า คุณมีพัสดุไปรษณีย์ ส่งมาจากที่นั่นไปที่นี่ แล้วก็ตรวจดูแล้วเนี่ยเป็นผิดกฎหมาย งั้นขอ ให้ท่านคิด ตรงนี้ท่านจะปลอดภัย
แล้วก็บอกตอนนี้อยู่ที่สอนอนั้นสอนอนี้แล้วมีแบ็กกราวอหนึ่งวอสองเสียงวิทยุ ติดต่อกันอะไรทำนองเนี้ย
อันนี้ก็เยอะนะท่านท่านผู้การ
ใช่ครับใช่ครับเยอะเยอะครับจริงๆก็ต้องบอกเยอะแต่ทั้งนี้นะผมผมผมขออนุญาตเล่าในเรื่องของการสืบสวนนะครับเรื่องของการการสอบสวนเนี่ยมันจะมันมันก็เรากำลังทำกันอยู่ในส่วนของของ กองบัญชาการไซเบอร์นะครับเขารับ เรื่องนี้ไป ครับฮะครับ
ในเรื่องของการสืบสวนเนี่ย มันไม่ได้หลอกแค่คนไทยนะครับ บอกไว้ก่อนเลย มัน เป็นการหลอกหลายประเทศ ในขณะที่เราไปทำงานที่กัมพูชาเราเห็นว่ามีประเทศที่เกี่ยวข้องในการทำลักษณะนี้แล้วไปหลอกประเทศของของเขาเองเนี่ย อืม
อีก หกเจ็ดประเทศนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มันก็อยู่ที่การทำงานร่วมกันว่าเราสามารถจะปราบปรามกันได้ขนาดไหน ครับอืม
ถ้าไม่โอนเงินมาจะมีความผิดอย่าไปเชื่อ เรียกว่า อะไรอะไรแปลกๆพวกนี้อย่าไปเชื่อใช่ครับ
อย่าไปเชื่อเอาไว้ก่อน ครับ ขอบคุณ มากครับ คือให้ให้
ทราบเลยครับว่าหน่วยงานหน่วยงานของรัฐจะไม่มีให้ท่านโอนเงินเข้ามาในบัญชีอย่างแน่นอนครับ
ท่านเป็นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของตมแต่ว่าเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ
มาดำเนินการเรื่องนี้ด้วยครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ

ที่ต้องดูแลประชาชนในเรื่องนี้ให้ดีนะฮะ
ใช่ตอนนี้หากินก็ลำบากแล้วมาเจอภัยแบบนี้อีกนะคะ